กาคำขำในวัย ยี่สิบแปด ปีเธอก็บอกนะครับว่าในช่วงสองปีก่อนหน้านี้เนี่ย
รักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่จนเกือบคิดจะเลิกเล่นเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานเนี่ยรัสซิกาครับมือสี่ของรายการแล้วก็มือสี่ร้อยห้าสิบของโลกเนี่ย
เอาชนะอันชิสาดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีก็ชิงกันเองนั่นแหละครับ
อย่างที่ผมบอกไปครับนักกีฬาไทยเจอกันในรอบชิง
อสิกาก็คว้าเหรียญทองหญิงเดี่ยวซีเกมสมัยที่สองนะครับ
ต่อจากปี สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซีย เธอก็บอกว่าดีใจที่กลับมาคว้าเหรียญทองหลังจากเจ็บไหล่
ต้องรักษานานสองปีกว่าจะกลับมาแข่งได้
แล้วก็ซีเกมที่เวียดนามคือการติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายเจ็บ
รับว่าก่อนอันนี้เคยท้อใจแล้วก็ร้องไห้ตลอด
พร้อมกับเผยว่าเป้าหมายหลังจบซีเกมเนี่ยนะครับ
ตอนแรกเนี่ยอาจคิดว่ายังจะเลิกแต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับ
พอฟอร์มดีอย่างนี้ก็อยากจะกลับไปเล่นในรายการแกรนด์สแลมให้ได้ครับ มีในช่วงต้นๆอะมีในช่วงแบบอยู่ในอยู่ในสองปีนั่นแหละที่ที่แบบเฮ้ยเราจะกลับมาได้ไหม
มาแข่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็มีช่วงที่ร้องไห้มี fail มี down มีมีทุกอย่างรวมในนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น
การเริ่มต้นกับการกลับมาที่ดีเลย
แล้วก็เชื่อว่าแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่แม้ว่าจะอายุเยอะขึ้น
แต่ว่าก็จะพยายามเก็บแต้มเพื่อกลับไปเล่นในแกนแสลมให้ได้ค่ะ
ส่วนวอเล็กบอลชายครับรอบชิงเหรียญทองแดง
ไทยแพ้ให้กับกัมพูชาไปสองต่อสามเซตนะครับ
แล้วก็ สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ

ส่วนกัมพูชาที่คว้าอันดับสามได้เหรียญทองแดงเนี่ยก็นับเป็นเหรียญรางวัลเหรียญแรกในประวัติศาสตร์จากการแข่งขันซีเกมเลยล่ะครับ
สรุปเหรียญล่าสุดนะครับเวียดนามหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดทองอันดับสองไทยเจ็ดสิบห้านะครับสามอินโดห้าสิบเก้า สี่ฟิลิปปินส์สี่สิบเจ็ดเท่ากับทางสิงคโปร์แต่ว่าเหรียญเงินเนี่ยมากกว่านะครับ
ไปปิดท้ายที่แบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ห้าร้อยครับในรายการ Thailand Open ก็ชิงเงินรางวัลรวมเนี่ยประมาณ สิบสอง ล้านบาทนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี
คู่ผสมในรอบรองชนะเลิศครับ แชมป์เก่าเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยมือหนึ่งของรายการแล้วก็มือหนึ่งของโลกนะครับ
อย่างน่าเสียดาย รอบชิงทั้งห้าประเภทนะครับแข่งขันวันนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยง
เริ่มจากหญิงคู่หญิงเดี่ยวชายเดี่ยวชายคู่แล้วก็คู่ผสมตามลำดับครับ